ไปต่อกันที่ข่าวนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า
ข่าวลือเนี่ยกระพือแมงเมาส์อย่างนี้เลยนะ เอาอีกแล้วบอกว่ามาริโอจะจะไม่อยู่กับพี่เอแล้วจะ อีกแล้วเหรอ
ไม่ซบอกอุ่นๆของพี่เอแล้ว แล้วจะไปไหน?
เกิดเป็นกระแสเมาส์ยกใหญ่นะคะ
เตรียมฉีกสัญญาใจแพ็คกระเป๋า
ออกจากการดูแลของผู้จัดการส่วนตัวคนดังเอสุภาชัย

คู่นี้ไม่ได้มีสัญญงสัญญาเป็นลายลักษณอักษร
แต่อย่างที่บอกไปแหละคุณผู้ชมสัญญาใจล้วน
โดยพระเอกหนุ่มออกมาปฏิเสธถึงประเด็นดังกล่าวว่าโอ๊ยเอาข่าวมาจากไหนไม่เป็นความจริง
และตอนนี้ค่ะคนจัดการเนี่ยยังเป็นผู้จัดการคนเดิมมีการดูแลกันเหมือนเดิม
มีสัญญาใจกันและกันอยู่ไม่ได้มีการเซ็นเป็นลายลักษณอักษรอย่างที่บอกไปนะ
พร้อมย้ำด้วยว่ามันไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องออกจากอกของผู้จัดการมือทอง
แหมอกพี่เอก็สามศอกสี่ศอกซะด้วยอยู่นานได้นะ
พี่เอผอมลงไงอกอาจจะเล็กลงมาหน่อย นึงเอาเหรอเหรอ
เอาเงินไปซื้อกระเป๋าหมดหรือเปล่าพี่เอไม่มีเงินซื้อข้าว
ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เอก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับมาริโอเรื่องผลประโยชน์เลย

ไม่อยากให้กระทบกับงานที่รับเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ว่าว่างรับหรือเปล่าถ้าว่างก็รับแน่นอนครับ
งานหลักของโอ้ก็คือในประเทศนะครับ
แล้วก็อย่างงานต่างประเทศโอว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของโอ

แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องเอาที่เรารับผิดชอบก่อนนะครับ
เรื่องนี้โอ้ยังไม่ทราบครับถ้าได้ข้อมูลยังไงเดี๋ยว
พี่เอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลืมใครนะครับ อ๋อไม่มีครับเพราะว่าโอ้กับพี่เอก็อย่างโอ้บอกมาหลายครั้งแล้วครับว่าโอ้กับพี่เอเป็นสัญญาใจครับ อ๋
แล้วก็เราก็ทำงานร่วมกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยทิ้ง

พี่เอก็ยังดูแลกันอยู่ครับ
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมยังเป็นสัญญาใจไม่ได้ทิ้งกันไปไหน
มาริโอเนี่ยเขาอยู่กับพี่เอมาเกือบจะสิบปีแล้วนะ

เกิดเรื่องเกิดราวกันกับผู้จัดการคนเก่านู้นนานมากนะคุณผู้ชม
แต่เวลาอยู่กับพี่เอเนี่ยไม่มีเรื่องผลประโยชน์เลยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์กับดาราในสังกัดนะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะเด็กในสังกัดเขาก็เยอะแล้วก็ดังซุปตาตัวแม่ทั้งนั้นเลย
อย่างที่ฉันเคยดูรายการคุณผู้ชมเขาสัมภาษณ์พี่เอตลก
พี่เอยืนมองบ้านตัวเองแล้วก็ยืนชื่นชมแล้วก็มองไปว่าหลังคานี้มาจากอ้ำอ่า
สระว่ายน้ำมาจากอ้ำหรือว่าดาราคนไหนหมายถึงว่าเงินจากน้ำพักน้ำแรงของดาราที่ไปออกงาน

เอเขาบอกเขาไม่เคยลืมเขาเคยลำบากมาก่อน
พี่เอเนี่ยเรียนด้วยกันกับคุณ อ้ำที่มหาวิทยาลัยรังสิตเป็น เพื่อนกันมาดูแลกันมาสุดท้ายก็มาดูแลจนโด่งดังไปหลายคน ค่ะ อืม
แล้วก็พี่เอเนี่ยบอกเลยว่าที่จำไม่ลืมก็คือคุณยุ้ยปรัฐมวัล
แต่ก่อนเนี่ยพี่เอลำบากไปกินข้าวบ้านคุณยุ้ยบ้านพ่อรองประจำจนทุกวันนี้ยังไม่ลืม
ดีมากนะดาราก็เป็นสัญญาใจนี่หายากนะดังระดับนี้กันแล้ว